ไม่ได้เจอหน้าลูกชายมาสองปี
ทั้งเรื่องโควิดแล้วก็สถานะทางการเงิน

แต่งตัวเป็นรายเดอร์ฟอร์มว่าไปส่ง
ของดูซิว่าลูกจะจำหน้าพ่อได้หรือเปล่าครับ
เรามาจะไปส่งของให้ลูก อ่าก็จะมีของเล่นก็มีโดรน
ส่งมาจากลำพูนครับ มีใครรู้จักที่ลำพูนไหม
รู้จักใครที่ลำพูนไหมครับ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักใครที่ลำพูนเลยนะครับ
ผมจะกลับแล้วนะครับ หาปลาก่อนนะ หาปลาเร็ว จำไม่ได้
มาหาป๊าก่อน มานี่ก่อนเร็ว เร็วๆมานี่ก่อน
โอ้ยน้ำตาจะไหลตาม พ่อร้องไห้แต่ลูกอะ
จำไม่ได้ครับไม่เจอกันสองปีลูกจำหน้าพ่อไม่ได้
แต่พ่อคิดถึงลูกใจจะขาดคุณผู้ชมขับรถขี่รถจักรยานยนต์จากลำพูน
ส่งของลูกชายก็จำไม่ได้ไม่รู้จัก
ตอนแรกถามรู้จักใครลำพูนไหมน้องบอกจำไม่รู้จัก
พอเอาถอดหมวกกันน็อกมาลูกชายยังจำหน้าพ่อไม่ได้เลย
จนต้องบอกว่ามาหาป๊าหน่อย ป๊าเองคิดถึงไหม นี่ป๊าเอง
สักพักหนึ่งเออเริ่มความจำกลับมาเออจำได้แล้วคิดถึงพ่อครับ
คือฝ่ายพ่อนี่ร้องไห้ด้วยความคิดถึงเลย

คือมันมีเขาไม่ได้เลิกกันกับภรรยานะแต่ว่าภรรยาเสียชีวิต
แต่ลูกชายอยู่เชียงบรายตัวเองไปทำงานอยู่ลำพูน
ด้วยความที่ต้องทำมาหากินอะไรแบบนี้
สุดท้ายพาลูกชายไปไหว้กระดูกภรรยาที่โกรธ
ร้องไห้ร้องห่มคือคิดถึงภรรยามาก
แล้วก็ด้วยความคิดถึงลูกชายก็เลยขี่รถไปหาที่เชียงราย
แล้วก็พากันได้พากันไปไห้กระดูกของภรรยา

คิดถึงลูก คุณพ่อกลับไปลำพูนไปขับรถต่อ

ความพ่อนะนี่ก็ความพ่อเหมือนกัน